คลิปนี้คุณผู้ชมมีความฮือฮาในโลกโซเชียลนะคะ
เมื่อมีทางมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเขาจัดประกวดการแข่งขัน
ก็เป็นการประกวดนางงามขึ้นมาแล้ว คนที่ได้รางวัลเนี่ย อ่า
ย้อนกลับไปดูประวัติก็มีความสู้ชีวิตน่าทึ่งมากเลยทีเดียวค่ะ

เปิดมาก็ทึ่งเปิดมาก็ขนลุกแล้วคุณวราพร

เทียมอยู่ข้างหนึ่งแล้วสวยมากด้วย

บนเวทีนะ นี่คือคุณจิรวัตรเปี่ยมทอง ดูหน้านะ
เรียนอยู่คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยราชมงคลรัตนโกสินทร์ปีสี่ค่ะ
อีกสองเดือนจะรับปริญญาแล้วนะคะ
คือประกวดในระดับคณะชนะก็ไปต่อระดับมหาวิทยาลัย
แล้วในเวทีนี้เธอคว้ารองอันดับหนึ่งมาได้ค่ะ
ก็เรียกว่าเรียกเสียงฮือฮา
พอคลิปนี้ลงในโลกออนไลน์ในโลกออนไลน์ก็คือหานะคะ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยมีคนรอบข้างดีแล้วก็ มีกำลังใจที่ดี
ก็เลือกที่จะคิดบวกแล้วทุกวันก็จะต้องดีขึ้น
แล้วก็จะต้องประสบความสำเร็จต่อไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ หนูมีความสุขมากเลยค่ะที่ทำให้ทุกคนเห็นแล้วก็ทุกคนยิ้มทุกคนมีความสุขหนูก็โอเคเพราะว่าเนี่ยเหมือนกับเราแบบว่าได้ทำทุกอย่างออกไปในวันนั้นแล้ว
รู้แล้วว่าเราเป็นแบบนี้นะ เราเป็นแบบนี้เราไม่มีอะไรจะต้องปิด เปิดเผยไปเลยว่าเราใส่ขาเทียมเราไม่จำเป็นต้องอายค่ะ แรงบันดาลใจของเธอเนี่ยตั้งแต่คว้ารองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
การประกวดดาวเทียมสมัยชั้นปวส
มหาวิทยาลัยก็ไม่ปิดกั้นก็เลยลงประกวดนะคะ

แต่ก็คว้ารางวัลมาได้นะคะ
แล้วมีคนเอาคลิปวิดีโอไปลงโซเชียลมีเดีย

เธอก็บอกว่ารู้สึกประทับใจและขอบคุณทุกคนมาก

ขาเทียมที่เธอใส่เนี่ยตอนอายุสิบห้าปี

ไปตรวจถึงได้พบว่าตนเองเป็นมะเร็งกระดูกแบบพันธุกรรมค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้แม่กับยายก็เสียชีวิตด้วยโรคเดียวกัน
แต่ว่าตอนเธอไปตรวจเจอเนี่ยมันลามไปเยอะแล้ว
หมอก็เลยให้เลือกนะคะว่าจะตัดขาหรือว่าจะรักษาต่อ

เธอก็เลือกตัดขาแล้วไปต่อนะคะ
บอกว่าแหม ตอน ตอนแรกก็เครียดแต่ว่าได้กำลังใจนี่แหละค่ะใจเด็ดจริงๆ

ที่คอยเป็นแรงผลักดันเป็นกำลังใจ
แล้วก็ไม่เคยปิดโอกาสนะคะ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่ท้อลุกขึ้นสู้
แล้วก็ทำตามความฝันของตัวเองค่ะ
นี่ โอ้นี่ก็เป็นภาพประทับใจอีกภาพหนึ่งนะคะ ครับ